ทีมข่าวของเรามีโอกาสได้เจอกับหลานของหลวงพ่อคูณ
ก็ได้ให้สัมภาษณ์นะคะบอกว่าประทับใจการจัดงาน
ของทางมหาวิทยาลัยขอนแก่นที่จัดให้อย่างสมเกียรติ
รวมถึงได้บอกด้วยนะคะว่าตั้งแต่หลวงพ่อคูณละสังขาร
ได้มาเข้าฝันแค่ครั้งเดียวแล้วก็บอกด้วยว่าสบายดีนะคะ
ทีมข่าวของเราค่ะได้ไปพบกับนายบุญชูเทพสถิตสุนทร
ซึ่งเป็นหลานชายของหลวงพ่อคูณ
ซึ่งมีศักดิ์เป็นลูกของน้องสาวหลวงพ่อคูณนะคะ
ซึ่งนายบุญชูก็ได้มาร่วมงานที่ศูนย์ประชุมอเนกประสงค์กาญจนาภิเษกทุกวันเลย
จะอยู่จนถึงวันที่ สามสิบ มกราคม แล้วหลังจากนั้น
จะไปลอยอังคารที่แม่น้ำโขงจนเสร็จสิ้นพิธีทุกอย่าง
ถึงจะกลับบ้านที่อำเภอด่านขุนทศนะคะ
ซึ่งทางด้านนายบุญชูก็เปิดเผยว่ามีความประทับใจ
ที่มหาวิทยาลัยขอนแก่นได้จัดงานอย่างสมเกียรติ
และเห็นได้ชัดเจนว่าหลวงพ่อคูณคิดการไกล
แม้ว่าตอนแรกทางหลานก็ไม่เห็นด้วย
อยากจะให้จัดงานที่วัดบ้านไร่เหมือนกัน
แต่พอมาเห็นแบบนี้แล้วก็เลยทำให้รู้ว่าที่ขอนแก่นเนี่ย
มีความเหมาะสมที่จะเป็นศูนย์กลาง
ลูกศิษย์ลูกหาเดินทางมาร่วมงานได้สะดวกสบายนะคะ
แล้วก็เปิดเผยด้วยค่ะว่าตั้งแต่หลวงพ่อคูณละสังขาร
มาเข้าฝันครั้งเดียวบอกว่าสบายดี
และที่ผ่านมาเนี่ยไม่เคยที่จะขอหลวงพ่อคูณเรื่องของโชคลาภ
เพราะว่าหลวงพ่อคูณก็สอนเสมอให้รู้จักทำมาหากิน
ดังนั้นจะขอพรในเรื่องการงานเรื่องอาชีพมากกว่า
ก็ประสบความสำเร็จดังที่ขอพรทุกครั้ง
ฟังเสียงหลานชายของหลวงพ่อคูณหน่อยนะคะ
แต่ก่อนก็ไม่เคยคิดแบบนี้นะ
แต่พอพอมาอยู่อยู่แล้วนานแล้ว
เราดีใจตรงที่ว่าหลวงพ่อคิดไม่ผิด
คิดว่าหลวงพ่อคิดไกลกว่าที่เราคิด

ก็ทำให้สมเกียรติ

ในฐานะผมเป็นลูกหลาน
ผมก็ยังดีใจอย่างมากที่สุด
ไม่รู้ว่าจะพูดแบบไหนดี
เคยมาเข้าฝันอยู่ครั้งเดียว

ท่านก็มาเหมือนตามปกติที่เคยอยู่ด้วยกัน
หลวงปู่แข็งแรงดีอะไรดีทุกอย่าง

หลวงปู่บอกว่าสบายดีหลานเอ้ย

ถ้าขอพรหลวงปู่เนี่ยเรื่องอาชีพนี่
สำเร็จทุกเรื่องนะสำหรับผม

แต่เรื่องนี้ถ้าขออาชีพเนี่ยผมได้ทุกเรื่องเลย
ส่วนทางด้านรองศัตว์อาจารย์ชาญชัยพานทองวิริยกุล
คณะบดีคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่น
ก็ได้พูดถึงวันที่ สามสิบ มกราคม

ที่รองรับกระดูกเท่าฐานหลวงพ่อคูณ
เข้าไปเปิดอีกครั้งหนึ่งที่กลางแม่น้ำโขงจังหวัดหนองคาย

แล้วก็จะไม่มีการเก็บกระดูกเท่าฐานเอาไว้อย่างเด็ดขาด เพราะว่าเรื่องนี้ก็
เป็นไปตามพินัยกรรมของหลวงพ่อคูณนะคะ ที่หลวงพ่อคูณเนี่ยบอกว่าห้ามนำเท่าฐานเศษอังคารแม้แต่เศษเสี้ยวเดียวกลับวัดบ้านไร่ เพราะว่าท่านสละไปทั้งหมดแล้ว แล้วก็เกรงว่าถ้าหากนำกลับเนี่ยจะมี
คนมาแสวงหาผลประโยชน์นะคะ